ล้านท่านนี้เลยนะคะไปทำบุญเรียกว่าทำบุญทั้งจังหวัดเลยค่ะ
สำหรับน้องปอยลูกท่าเรือนั่นเองนะคะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยค่ะเธอแล้วก็ทีมงานค่ะ
ไปทำบุญขอพรองค์ปู่องค์ย่า

ต้องบอกว่าไปทั้งจังหวัดอุดรธานีจริงนะคะ

น้องปอยแล้วก็แม่นะคะก็คือทีมงานนี่แหละค่ะ
ที่ไปก็คือไปพระธาตุกลางน้ำจังหวัดน้องคายค่ะ
แล้วก็ไปที่วัดป่าคำชโนธแห่งนี้ด้วยนะคะ

ปู่ศรีสุโธแล้วก็ย่าศรีปฐุมาเป็นครั้งแรกในชีวิตของน้อง

นำพานบายสีมากราบขอพรกับท่านด้วยนะคะ

ก็น้องบอกเลยว่ารู้สึกดีมากเลยค่ะพี่

พร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าถ้าปู่ย่าท่านมีจริงเนี่ย
ก็ขอให้สิ่งที่แบบขอไปได้กลับมา

ตามที่หวังเอาไว้แล้วก็จะกลับมาไหว้อีกครั้งแน่นอนค่ะ

หลังจากที่จะกลับจากคำชโนธ

เจองูสีดำเลื้อยออกมาแบบนี้เลย

ซึ่งน้องบอยบอกว่าแค่เห็นก็รู้สึกตื่นเต้นตื้นตันมากนะคะ

คือมาครั้งแรกแบบนี้แล้วเจอแบบนี้รู้สึกว่าเป็นบุญของลูกแท้เลยนะคะ
เรียกว่ารอบนี้ทริปสายบุญสายมูจัดเต็มมากค่ะ
หลังจากที่ไหว้องค์ปู่องค์ย่าแล้วนะคะ

ไปไหว้ขอพรนะคะปู่อือลือนาคาราชที่บึงโขงหลงจังหวัดบึงกาล

ที่นี่ใครที่ไปนะคะก็จะต้องนั่งเรือไปตามภาพที่เห็นนะคะ

พอถึงก็เดินเท้าเข้าไปกราบขอพรเสริมความปังให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างค่ะ
จากนั้นนะคะก็ทำการปล่อยปลาไหลค่ะ
ปิดท้ายทริปนี้นะคะก็คือการขึ้นไปถ้ำนาคีค่ะ
บรรยากาศตลอดเส้นทางก็สวยงามมากตามภาพที่เห็นนะคะ
ก่อนจะลอดถ้ำเพื่อรับทรัพย์ส่งท้ายในทริปบุญครั้งนี้ด้วยนะคะ
ส่วนเลขเด็ดน้องปอยก็มีมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐเช่นเดียวกันนะคะ
น้องปอยลูกท่าเรือจัดมาเลยค่ะ
บอกว่าหนูกระซิบเบานะคะว่าเลขศูนย์ห้าสี่ค่ะพี่

ใครดูอยู่ตอนนี้ก็ขอให้หมานนะคะ
เห็งให้ปังเหมือนนางเอกลิเกร้อยล้านท่านนี้เลยค่ะ
สาธุนะคะบรรยากาศก็เป็นการไปทำบุญแหละ
คุณผู้ชมค่ะใครจะไปก็ต้องเตรียมร่างกายตัวเองละกัน
เพราะทางค่อนข้างชันนะคะกลัวอยากจะให้ได้บุญ

มีทั้งขึ้นบันไดนะปีนป่ายด้วยนะ
ก็อย่างที่ขวัญบอกนะเตรียมร่างกายให้พร้อม

เต็มที่ได้การรับบุญด้วยก็ได้นะ